ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
กับรายการ Mission Delicious กินให้ไวไปให้ถึง
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้

ไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป

อันนี้เขาบอกเนี่ยที่เขาบอกว่าเนี่ยเรียกการแบบว่าดูว่าใช้ทำยัง
อ่าอยู่นี่อยู่นี่ฮัลโหล
อยู่นี่ครับผม อยู่นี่ครับ

ลงมาแล้ว ไม่เหรอ พื้นแล้ว

กินให้ไวไปให้ถึงครับ

และยังมีจุดปีนผาจำลองนะครับ
ขนาดย่อมๆ ที่นี่ตั้งอยู่ในโกดัง

ที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้

การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง

และไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุดนะครับ
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที

คุณจะต้องเจอกับบทลงโทษที่อาจจะต้องทำให้คุณ
ถึงกับต้องคลานกลับบ้าน
และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท

พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้

และร้านทั้ง สาม ร้านที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปในวันนี้นะครับ

ต้องเป็นอาหารแบบเอทเทิร์นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะพี่ เป็นไปได้

ทีมคุณก๊อฟเบญจพลครับ

ร้านที่ สาม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ

ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีกับการตัดสินใจนะครับ

คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผม

ขอให้ผมช่วยให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้

มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วนี่นี่

ได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท

และร้านที่สาม หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สองพัน บาท

และร้านสุดท้ายร้านที่สาม หนึ่งพันสามร้อย บาท

พวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร
และปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน

ชีวิตเราต้องเดินต่อไปชีวิตเราต้องไปข้างหน้า

พี่โก้ไม่บอกหนูพรุ่งนี้เลยแล้ว ฟิล์ม เราต้องบี้

ทุกอย่างพี่ได้ทุกอย่างเลยพี่ ทุกอย่างเลย.

ถนนจำกัดการใช้งาน หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร

วิ่งวิ่ง วิ่งนี่ไงนี่ไงข้างหน้านี่ไงไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว

ได้

ทีมคุณพลากุ้ง วางเงินจำนวน สองพัน บาทลงมานี่

ร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีมนต์เสน่ห์แห่งเกาะโอกินาวา
และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างมาก
แฝงตัวอยู่ในซอยสุขุมวิท หกสิบ
บรรยากาศร้านอบอวลไปด้วยกลิ่นอายความเป็นพื้นเมืองแท้ๆของเกาะทางใต้ประเทศญี่ปุ่น
อ่ามาครับมาครับมาครับ

ทีมพี่ก๊อฟนะคะ ลงเงินไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เมนูโอกินาวาโซบะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทจะได้สิบชามนะคะ

ชีวิตจริงหนูอะชามเดียวหนูยังกินไม่หมดเลย

ทีมพี่ผ้ากุ้งลงเงินไว้ส องพัน นะคะ Hi.
ครับ จะได้ สิบสาม ชาม ไม่ทำไมชามผมโตกว่า สิบสาม ค่ะ สิบสาม

หมูสามชั้นเนื้อหนานุ่มที่ละลายในปาก
เข้ากันได้ดีกับเส้นโซบะสูตรดั้งเดิมของท้องถิ่น
ที่มีความเหนียวหนึบเคี้ยวเพลิน
และซุปกระดูกหมูที่ผ่านการต้มด้วยไฟอ่อนๆหลายชั่วโมง

เรียกได้ว่าเหมือนได้มากินที่ญี่ปุ่นจ

ม โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยซุป ปลา นุ่มๆเลย ใสๆใสฮะ อุ้ยน้ำ อร่อย
ใสใสใสใส อร่อยแต่ว่าสิบสามชามอะ ตายอยู่ตรงเนี้ย

เดี๋ยวคุณ คุณเฟรมยังไม่ได้กินเลย

ขอชิมหมูนะ ขอชิมหมูนะ

เฮ้ย ทำไมมันแข็งโป๊กกระดูก
คุณบอกนุ่มผมกัดเต็มที่เลย

มา เอาพี่เอา tag team
อ๋อ

อันนั้นรถล้อรั่วฮะ